ส่วนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะเริ่มแข่ง
ขันเป็นวันแรกแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเล็บบอลยุวชน
ไปดูความพร้อมของทีมวอเล็กบอลหญิงกันหน่อยครับ
ทีมยุวชนหญิงทีมชาติไทยนะครับลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องก่อนแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบเอ็ด ที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีน ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสาม มีนาคมนี้ครับ
นายจรรย์เนียมทัพทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่า
จากนี้นะครับจะเน้นการเล่นระบบโครงสร้างที่ซ้อมมาอย่างต่อเนื่องให้เหมือนจริงที่สุด
แต่ด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็น สิบ องศาเซลเซียส
ทำให้นักกีฬาไทยนั้นต้องใช้เวลาปรับตัวมากขึ้น
จะพบกับออสเตรเลียในวันที่ เจ็ด มีนาคม เวลา สิบสามนาฬิกา
ตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีนะครับ